อาสยามสาวคนนี้ก็งานเยอะงานชุกเหลือเกินนะคะ
ล่าสุดปล่อยซิงเกิ้ลใหม่มาเอาใจแฟนอีกแล้วค่ะ
นมากนะคุณบอกว่าจีบจริงแหละ
แถมปีใหม่ยังมีการชวนกันไปสวีทที่เขาค้ออีกด้วยไม่เชื่อไปฟังกันค่ะ หนูไม่รู้ว่าเขาจีบหรือเปล่าเราไม่อยากพูดไปเองไง
เหมือนก็คุยกันแต่ว่าหนูไม่รู้ว่าเขาจีบเราหรือเปล่า
ก็ต้องแบบถามเขาว่าจีบน้องธัญญาหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เพราะหนูก็อยากรู้เหมือนกัน

แบบพี่หม่ำอย่างนี้เหรอ?
ก็ชอบจริงห่างจากตัวเองประมาณหกเจ็ดปีอะไรอย่างนี้ขึ้นไปเลย
คือเราทำงานเยอะเราก็ต้องการคนเข้าใจมากกว่า
ซึ่งอายุแบบสูงนิดนึงเขาก็จะแบบวัยทำงาน
คนคุยระยะสุดท้ายเลยครับตอนนี้

มันยังอยู่ในพลังบวกกันทั้งคู่เพราะว่ามันเป็นช่วงที่แบบดีอะฮะ
มันมีแต่แบบเออรู้สึกดีจังเลย
ปีนี้หรือว่าต้นปีใหม่จะมีไปที่ไหนดีครับ
ก็เดี๋ยวต้นเดือนธันวาก็ไปแล้วครับ
ไปเขาค้อผมถามแล้วไม่ไป
ก็บอกเค้ากลัวถ้าขี่ไกลจริงแล้วก็มันจะไม่ปลอดภัยด้วย